เอาล่ะคุณผู้ชมนาทีนี้เนี่ยนะเรื่องมูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
อย่างพวกเราเองสามคนก็มีความเชื่อกันคนละแบบนะคุณผู้ชมค่ะ
ไม่ว่าจะรุ่นไหนวงการไหนต้องเข้าสายนี้
เพราะว่าหลายคนเชื่อว่าเรื่องของมูเตลูเนี่ย

เป็นเติมกำลังใจให้กับตัวเองว่าอย่างนั้นเถอะอย่างพี่ยุ้ยจีรนันเองก็เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้เนี่ยก็หันมาเดินสายมูเตลูสวยเนาะพี่ยุ้ยเนี่ยเดินทางมาถึงสตูดิโอไทยรัฐทีวีนะคะ
ทีมข่าวบันเทิงของเราก็ไม่พลาดคว้าตัวมาพูดคุยกันหน่อยมาอัปเดตกันหน่อยพี่ยุ้ย
ยุ้ยเนี่ยบอกว่าละครที่เพิ่งจบไปก็เกินคาดนะ
ขอบคุณมากเลยที่แฟนคลับติดตามแล้วก็ซัพพอร์ตมาตลอดเลยค่ะ
ช่วงจากนี้ไปอาจจะงดรับงานแสดงละครเพราะว่าเตรียมตัวที่จะมีเบบี
ก็เลยอยากจะดูแลทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจให้มากขึ้นค่ะ
ซึ่งพี่ยุ้ยเองก็บอกนะว่านอกจากจะปรึกษาคุณหมอแล้ว

อธิษฐานขอลูกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
คือเรียกว่ารอบนี้เนี่ยตั้งใจมากเลย
ตัวน้อยเต็มทีแล้วล่ะค่ะ
สายมูอะไรที่เป็นที่พึ่งทางใจได้

ขอให้มีลูกอย่างที่ตั้งใจอะไร
ทุกที่ที่ไปก็จะแบบอยากให้สมหวังในเรื่องลูก

แม่เราทั้งสองคนอะไรอย่างนี้ก็อยากมี

แล้วก็ตั้งใจเต็มที่แล้วว่าปีนี้ปีหน้า
อาจจะต้องดูแลนิดนึงตรวจสุขภาพมากเป็นพิเศษ

แล้วก็พักผ่อนน้อยมาตลอด
แล้วเวลาที่ยุ้ยทำงานยุ้ยเครียดยุ้ยร้องไห้
หมอก็เลยบอกว่าถ้าอยากมีลูกจริงต้องพัก
มันก็เลยทำให้เราเหตุผลที่ทำให้เราแบบหยุดงานละครก่อนดีกว่า
เราต้องมานั่งทานไข่วันละแปดฟองเจ็ดฟองแปดฟองอะไรอย่างนี้
แล้วก็วิตามินวันหนึ่งแบบเป็นสิบสิบเม็ดตอนนี้ที่ต้องดูแลอะไรอย่างนี้ค่ะ

เป็นกำลังใจให้พี่ยุ้ยเนาะจะได้สมหวัง
จริงแล้วเนี่ยพี่ยุ้ยเนี่ยตอนนี้เป็นสายมูตัวยงแล้วนะ
แล้วตอนนี้พี่ยุ้ยเองก็บอกนะคะว่าสิ้นปีนี้เดี๋ยวทำบุญใหญ่กับเพื่อนด้วยในช่วงทอดกระถิ่นนะคะคุณผู้ชม
เรียกว่าขยันสร้างบุญไว้เยอะแบบนี้ก็ขอให้สมหวังดั่งใจนะ
อันนี้แอบแนะนำพี่ยุ้ยนะลองไปขอหลวงพ่อโสธรดู
บอกว่าที่นั่นเนี่ยนะจะให้โชคให้ลาบในเรื่องของลูก
ใครอยากจะมีเบบีก็ไปขอที่นั่นอะไรแบบนี้
ไปมาเหมือนกันแต่ยังไม่ได้ไปแก้บนมีเวลาไป